บางคนเขาก็ชื่นชอบนะเพราะว่าอากาศมันเย็น
แต่บางคนนี่ก็ทุกข์ทรมานเพราะว่าน้ำมันท่วมหนัก
อย่างล่าสุดเนี่ยนะฮะทางพ่อแม่ลูกนะ

แม่เนี่ยนะกอดลูกไว้สามขวบเออสามสามสามสามสามสามขวบเออ

ของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยที่จังหวัดขอนแก่น
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนะครับที่อบตภูเหล็ก

มีคนจมน้ำภายในลำห้วยภูเหล็กนะครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านภูเหล็ก

พบว่าแม่กำลังกอดลูกสาวของตัวเอง

ส่งเสียงขอความช่วยเหลือดังลั่นเลยนะครับ

สามารถช่วยเหลือทั้งคู่ขึ้นมาได้นะครับ

ชื่อนางสวรรค์สายจันทร์อายุสามสิบสามปี

ชื่อว่าพนิดาสายจันทร์อายุสามขวบ
เป็นชาวบ้านอยู่ที่อำเภอบางไผ่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะฮะ
แต่ยังมีอีกรายหนึ่งที่ศูนย์หายไปนะครับ
นั่นก็คือนายนัทพงศ์สายจันทร์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นสามีของนางสวรรค์นี่แหละนะครับ

สามีก็ชวนนางออกไปหาเขียดตามทุ่งนา
โดยให้ลูกชายคนโตเนี่ยเฝ้าบ้านนะครับแล้วก็อุ้มเด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ยลูกคนเล็กเนี่ย ไปด้วยไป ด้วยเหรอ
โดยสามีเนี่ยนะขี่รถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างอะ
ขี่ไปให้นางก็นั่งข้างข้างนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปสำรวจนะครับ
พบว่าในนาเนี่ยมันมีระดับน้ำสูง
ก็เลยช่วยกันกลับเพราะว่าไม่สามารถไปไปหากบได้หาเขียดได้แล้วแต่ระหว่างที่กลับเนี่ยก็ขี่รถมาเรียบทางฝ่ายน้ำล้นมา
ปรากฏว่านะฮะพอมาถึงฝ่ายเนี่ยปรากฏว่ามีน้ำไหลเชี่ยวนะอยู่ดีเนี่ยสามีก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไร
ก็เลยขี่จักรยานพยายามจะลุยจะลุยไปปรากฏไปดับ พอไปดับเสร็จปุ๊บน้ำเนี่ยมันแรงมาก
ก็เลยพัดนะฮะพัดเอาจักรยานเนี่ย จมไปเลยสามีก็ตะโกนบอกเมียบอกว่าให้กอดลูกให้แน่นๆนะ
กอดลูกไว้แน่นนะเมียก็เลยกอดลูกไว้ข้างหนึ่งอีกข้างก็เกาะโขดหินอยู่ในน้ำนั่นน่ะ
ส่วนหัวนี่ก็จมลงไปกับมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ก็หาไม่เจอ แล้วจนถึงตอนนี้
ยังหาศพไม่เจอยังหาเขาไม่เจอ ยังหาไม่เจอ ยังหาเขาไม่เจอไม่รู้เขาจะเป็นตายร้ายดียังไงนะฮะ
แต่ตอนนี้คือทั้งเด็กหญิงนะครับแล้วก็ตัวผู้เป็นภรรยาเนี่ย
ตอนนี้รอดปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยดีแต่ตัวพ่อที่ตกลงไปพร้อมรถมอเตอร์ไซค์
ยังหาไม่เจอหาไม่เจอแสดงว่ามันลึกมากลึกสิแล้วน้ำเชี่ยวมากนะ
เวลาน้ำที่ฝ่ายเชี่ยวหูก็ ไปแบบอย่างนี้เลยนะพุ่มพุ่มพุ่มเลยนะ ไปเลย
นี่ก็คืออย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้ต้องระวังปริมาณน้ำฝนแล้วก็อย่างฝนสะสมอะพี่มันจะเยอะพอสมควร
แล้วก็นี่คือระลอกแรกนะฮะเดี๋ยวช่วงเดือนตุลาคมจะมีระลอกที่สองมาอีก
อืมอืมอืม อ่ามานี่เลยเดี๋ยวนี้นะพ่อ มาดูนี่ไงพ่อแม่โอปออีบ้า
อ้าวอะไรอ้าวอะไร ก็เมื่อวานเขามาว่าหนุ่ม
จะพูดอะไรอย่างนี้นะ
เหมือนฝรั่งเศสอะวัวล่ะ วัวล่ะ เออวัวเราอะ
หลังเนียนมาก นี่มารูปไลค์เลยฉัน ฉันมีเจ้าของ
นางว่าไงนะฉันมีเจ้าของ ฉันมีเจ้าของ
สวยมากอะเชิญค่ะ นี่พ่อแม่เดี๋ยวนี้เขาก็เก๋นะ ลูกแค่แบบว่าสองขวบแล้ว

ฉลองวันเกิดนะไปฉลองกันที่ญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะโอปอลกับหมอโอ๊คนะ
ก็พาอลินกับอลัมอายินอายัมนะไปญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะคะก็แค่อายุสองขวบนี่แหละ
แต่น่ารักดิฉันก็ตามเขานะตามไอ้เนี่ยไอ้อะไร

มีเป่าเค้กไปนู่นนี่นั่นต่างนานาแต่ฉันชอบมากเลย
นางก็เข็นรถไปอลันอีตัวผู้ชายตัวน้องหลับเขิกอย่างเงี้ย
นางอลินคึกคักอยู่อย่างนี้
พอสักพักนึงนะทั้งวันนางอลินหลับ อีอลันคึกคักเนี่ย
ดูสิมันก็แย่งกันแบบว่าสนุก
แต่ว่า น้องสนุกมาก เพื่อนนางอยู่ที่ญี่ปุ่นกันเยอะ

เพื่อนโอปอลหมดเลยนะเพื่อนโอปอลทั้งนั้นเลย
อยู่ที่ญี่ปุ่นกันไปเรียนต่ออะไรอย่างนี้
ก็เขาตอนนั้นที่เขาไปฮันนิมูลเขาไปจีบกัน
เขาก็ไปญี่ปุ่นเนอะสองคนนี้นะ
แล้วไปตอนช่วงที่ฉันไปพอดีด้วยนะ
ไม่มีแบบโทรกันด้วยว่ะแต่ยูนคนละเมือง
นี้เขาวางแผนการทุกอย่างเข้าใจคำนี้ไหมแต่ตอนนี้จะบอกว่านางเลี้ยงลูกโลกแตกเลย

ข้อหาหนึ่งปีใช่ไหม โนไม่ไม่
รายการของเราเนี่ยสามแซ่บเนี่ยนะหยุดเนี่ยนะตุลาทั้งเดือนเลย

เดินได้อยู่แล้วนางทำอะไรได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง

แต่เพียงแต่ว่านางตอนนี้เลี้ยงลูกสุด

อุ้มในที่เขาพวกไลน์ด้วยกันไง

คุณ คุณไม่ต้อง รู้จักเขา นะเปิด เออส่งไปหาเขาก็ได้ไง

ขอดูกันไปเรื่อยก่อนเป็นโสดได้ไม่นาน
ก็มีหนุ่มมาขอดามใจแล้วน้ำชา
หลังจากเจ้าตัวออกมายอมรับว่ากำลังคบหากับวาว
นักธุรกิจหนุ่มที่อายุห่างกับเจ้าตัวถึงสิบสี่ปี

ความสัมพันธ์ตอนนี้ก็แฮปปี้ดีนะคะ

คือมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ

ตัวชา นางเรียกตัวเองว่าชา

กลัวเฟลล์นางกลัวเฟลล์นะ
ยังไม่อยากจะพูดอะไรตอนนี้ที่ผ่านมาชา
ก็ไม่เคยคุยกับใครที่อายุห่างกันเท่านี้เลย
แถมว่าพออยู่ด้วยกันแล้วเขากลับทำให้ชารู้สึกว่า

แถมเขายังเป็นคนใจเย็นด้วยใจเย็นมาก

คือชารู้สึกว่าชาสามารถเชื่อใจเขาได้

คุณม้าไว้ใจผู้ชายคนนี้ตอนไหนเพราะอะไร

มาเจ้าแม่นาคลีแผลนะ

แผลงฤทธิ์นะฮะคือน้องแต้วปลื้มปริ่มมากนะครับ
บินไปรับรางวัลละครต่างประเทศยอดเยี่ยมที่ญี่ปุ่นนะครับ
แต้วนะครับนัทพรนะฮะเสียดายบอกร่างนักคราเนี่ยจบเร็วไปหน่อยนะครับ
เชื่อไม่มีการตัดให้จบเร็วขึ้นรับนะครับบอกว่าตื่นเต้น
เตรียมไปรับรางวัลละครต่างประเทศยอดเยี่ยมที่ญี่ปุ่นเรื่องนาคีนะฮะ
กลางเดือนตุลาคมนี้จะไปรับรางวัลเรื่องนาคีค่ะ
ตอนนี้ก็รู้ตอนที่รู้ข่าวดีใจมากเลยนะครับ
แต่ที่อยากไปเพราะว่าอยากไปดูบรรยากาศในงานว่ามันอินเตอร์ขนาดไหนนะครับ
ก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ได้รับนะครับแล้วก็เกินความคาดหมายจริง
ส่วนละครเรื่องรากนักคารานะครับเรื่องมันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยนะครับ
ต้องติดตามทุกวีคเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจบเร็วถ่ายนานมากนะครับ
แต่อาจจะด้วยความที่ทำทีมงานเนี่ยนะครับคงอยากให้กระชับด้วย
เสียดายเหมือนกันที่จบเร็ว นี่นะมันจะมาจีบไลน์กันในรายการฉันได้ไง
ก็ดราม่ากันไปเลยทีเดียวตายอะไรก็ไม่รู้มากับมิ้นท์

เข้าไปกอดกันอะไรอย่างนี้ต่างนานา
ไม่จบอีกเหรอเรื่องนี้ ไม่จบไม่จบ เพราะอย่างนี้ก็เลย โอ้โห ยังไม่จบ ดังไงเธอ
ก็เลยไปถามหมากเลยเขาบอกว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ
ถ้าพูดถึงคำถามเกี่ยวกับคนอื่นผมขอไม่ตอบเลยดีกว่า
เพราะว่าหลายคนก็หลายความคิดดังนั้นผมขอหยุดตรงนี้ดีกว่า
ส่วนเรื่องที่คนจะวิจารณ์ยังไงอันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ
ถ้าหากเขาสบายใจก็ให้เขาทำไปเพราะผมอยากจบแล้ว
นางว่าอย่างนั้นเหรอ อยากจบอยากจบแล้ว ทำไมอีกอะ แต่มันไม่จบว่ะ ถ้าในไอจีก็ไปดราม่าเลยใส่ตรงนั้นก็ไม่รู้ ไปไหนมา เออ
แต่ก็นับว่าคือแบบคือพอลงไปเนี่ยนะก็เป็นการยืนยันในลักษณะแบบนี้นะ
ให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันฉันเองก็เหมือนเด็กทะเลาะกันนะน่ารำคาญ
ก็ยืนยันอย่างที่บอกครับการที่พูดตรงมันดีกว่าการโกหก
ส่วนคอมเมนต์ไม่ดีที่จะมีตามเข้ามาอันนั้นผมก็ไม่สนใจ
ณตอนนี้ผมคิดว่ามันจบไปเลยน่าจะดีกว่า

ส่วนอนาคตเนี่ยถ้าเจอเนี่ยนะจะเลี่ยงได้ไหม

แต่เราก็แค่ทางใครทางมัน

เขาแห่อะไรกันเถอะชอบมากก็แห่แม่

พระศิวะโอ้โหมีเยอะแยะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวรายการรายการเวลายังเหลืออยู่
รายการต่อจากเราเนี่ยก็คือของคุณจอมขวัญเนี่ยนะฮะถามตรงกับคุณจอมขวัญ
เมื่อวานนี้ที่เราเล่าข่าวคุณครูท่านหนึ่ง
โดนหลอกเงินไปนะจากคุณต้นนะฮะไปเขาเรียกว่า จากไอ้ต้น ผมเรียกว่าไอ้ต้น

นะแล้วเขาเชื่อว่าเป็นนุ่มหน้าตาดี
เดี๋ยวคุณจอมขวัญเนี่ยหนุ่มหน้าตาดีหรอก
ครูจดทะเบียนสมรสแล้วเชิดเงินเจ็ดล้านบาท

ออกมาแฉพฤติกรรมหนุ่มหน้าตาดี
บอกที่สำคัญมาหลอกให้รัก

ผู้ชายอายุเท่าไหร่สามสิบกว่าสี่สิบป่ะ ห้าสิบหก สามผู้ชายสามสิบเก้า สี่สิบ ผู้หญิงห้าสิบหกนะหลังจากจดทะเบียนกัน

เจ็ดล้านบาท ยังมี ถูก ซึ่ง ผู้ชายคน นี้หลอกครูให้รักแล้วเชิดเงินหนีแบบนี้มีด้วยพฤติกรรมคล้ายกับน้ำมนต์น่ะ น้ำมนต์อันนั้นคือหลอกให้แต่งงานแล้วก็ จับไปขายผลไม้เดี๋ยวตามกันต่อ ที่คุณ จอมเขาบอกว่าหล่อแต่ยังไม่เห็นหน้าจริงว่าเป็นยังไงเพราะ ยังไม่มีคน ว่าอีบ้า วแต่เขาบอกนอกเหนือจากคนนี้เนี่ยยังมี ครูคนอื่นๆเนี่ยที่ถูกคนนี้หลอกอีก นะ แต่เดี๋ยวไปดูคุณจอมขวัญโดน ด้วยเหรอหล่อนั่นไง อะ แต่นี่หล่อใช่ไหมหลอกไม่หลอกไม่ดำกินหมดอยู่แล้ว หลอกไม่ดำเอาันจันทร์
กินบัวลอยกันอย่างอิ่มหนำสำราญนะ โอเค สวัสดีครับ บัวลอย เนาะ ไปก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ